สนับสนุนโดย Smart ปรับผ้านุ่มเข้มข้นพิเศษสูตร Active Fresh ไม่ง้อแดด ไม่กลัวฝน ไม่สนเวลา

ที่บ้านรู้ยัง เป็นการแสดง

ผมทำมาหากินครับ เออ

นะฮะก็คือแน่นอนครับว่า

ก็คือลุงพลเนี่ย งานแน่นอะ คนอื่นงานน้อย

เมื่อคืนตัวเองมาไม่เคยเจอนะพี่

ปรากฏว่าพอหลังจากนั้นมันกลายเป็นประเด็น
เกิดขึ้นนะฮะก็คือแบนลุงพลนะครับเพราะว่าประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ย
เขาไม่แฮปปี้เลยครับนะฮะเพราะว่ามีการขึ้นแฮชแท็กแบนลุงพล
กระหึ่มโซเชียลนะครับหลังจากเรื่องราวถูกนำเสนอในสื่อมากเกิน
พอดีไปหน่อยนอกจากนั้นนะฮะชาวเน็ตยังมีการวิพากษ์วิจารณ์
เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับก็อย่างเช่นนะฮะเอ่อ
ครูลูกกอล์ฟคณาทิพย์เนี่ยก็ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวด้วยนะครับ
โดยนอกจากนี้นะฮะยังมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าทรงพลเรืองสมุทร
ซึ่งซึ่งเป็นหัวหน้าช่างภาพของสำนักข่าวโทรทัศน์ช่องดังสำนักหนึ่งนะฮะ ครับ
ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าขอโทษกับความเน่าเฟะกรณีลุงพลป้าแตนบ้านกกอก
จากน้ำมือของสื่อมวลชนอย่างพวกเราที่หยิบยื่นให้สังคมตลอดสี่เดือนที่ผ่านมา
จากคดีการเสียชีวิตนะฮะที่ถูกนำเสนอโดยสื่อมวลชนกลุ่มหนึ่ง
และผมคือหนึ่งในนั้นที่มีส่วนทำให้คดีความ
เรียลิตี้ความแตกแยกของครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ
เรื่องศัยศาสตร์ความงมงายการมอมเมา
เพื่อหวังกระแสและเรตติ้งวันนี้ตนทนไม่ไหวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ได้ขอลาออกจากงานเพราะไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตเรื่องราวเหล่านี้ต่อไป

เนี่ยนะฮะคือจริงแล้วยาวกว่านั้นมากอันนี้คือน่าจะเป็นข่าวอันนี้ผมอ่านตามข่าวนะฮะ
คือเขาย่อมาแบบนี้แต่จริงแล้วเนี่ย โดยรวมเนี่ยมันยาวกว่านี้มาก
นี่ออกมาแสดงความรู้สึกแล้วก็ความรับผิดชอบกับหน้าที่ของตัวเองด้วย นะฮะตรงนี้นะครับผม
เอาแล้วยังไงพี่หนุ่มก็พอคนนำเสนอก็มีคนดูกับคนหนึ่งออกมาบอกว่าไม่ไม่ควรสนับสนุน

ก็อันนี้ผมก็ไม่รู้ แล้วแต่ ก็แล้วแต่แล้วมันก็แล้วแต่การนำเสนอว่าจะเอายังไงเพราะว่า
ผมก็ผมตัดสินอะไรไม่ได้ไงคือแต่สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่วิญญาณของคนที่จะรับฟังรับชมเอง
เพราะมันคนไปมองเป็นเรื่องละครไปแล้วไม่ใช่แบบเป็นข่าวไปแล้วไง
ตอนนี้ เป็นเรียลลิตี้อะ อย่างเงี้ยแฮชแท็กขึ้นอันดับ ไม่หรอกผมบอกให้ว่าจริงๆแล้วไอ้เรื่องอย่างที่มันไม่ควรจะเกิด
ก็คืออย่างเช่นว่าบริษัทรถยนต์เหมือนกับขายขายรถนะนะ แล้วปรากฏว่าขายได้หนึ่งคันเนี่ยจะมอบ หนึ่งพัน บาทให้ลุงพลเลย ขายรถ
ซึ่งก็มีกระแสถามกลับมาบอกว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ลดให้กับคนที่เขาไปซื้อล่ะ
หรือเอาไปทำเป็นคูปองน้ำมันสำหรับคนที่ลูกค้าไปซื้อ
หรือ หนึ่งพัน บาทคุณบอกคุณเอาเข้ามูลนิธิไปช่วยเด็กที่ยากไร้ ก็ยังดูมีมูลค่าในความรู้สึกของคนที่ก็ซื้อไปมากกว่า อ่าฮะ
อะไรแบบนี้หรือว่าคนอื่นที่เขามองอะเนาะมันก็ยังมีประเด็นอีกเยอะแยะมากมาย
เรื่องของเอ่อเข้าไปเอ่อจะให้ลุงพลเป็นนายบ่งนายแบบไป ในแบบ

แกยอมรับว่าแกได้ห้าแสน

แต่วันนี้แกมีเงินเก็บแล้วห้าแสนบาท

จินตลาเนี่ยไปรู้จักไหมว่า

วันนี้ทะลุสิบล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เหมือนกับเตางอยกลับมาได้ยังไง
มันก็เป็นกระแสฟีเวอร์ที่มันเกิดขึ้น

ดาราคุณทำจำที่ดาวานอนได้ไหมล่ะ
ธิดาวานอนตอนนั้นที่แบบว่ายาว

ไม่หรอกคือในมุมของดาราก็ว่าเรื่องของดารามันเอาไปเปรียบเทียบกันไม่ได้
คือดาราเนี่ยก็คือเล่นละครแล้วละครก็ส่งเขา

พอเด็กตายปุ๊บเนี่ยสื่อไปปั่น
ให้เหมือนกับมีตัวละครซึ่งเกิดขึ้นในเรื่องราวของเด็กที่ตายเนี่ย
แล้ววันดีคืนดีออกมานั่งเล่าข่าว

แต่คุณลืมคิดถึงเด็กที่ตายไปแล้วเหรอ
ว่าวันนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้เลย
อันนี้คืออีกมุมหนึ่งมากกว่าในความรู้สึกของคนที่เขาคิดนะฮะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าวันนี้คือแบบ
ลุงพลจะต้องแบบโด่งดังโด่งดัง

คือผมจะใช้คำว่าจิตสำนึกมันแรงไปไหม

รับรู้ความรู้สึกต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ย เออ อ่าฮะ

เขาก็รู้สึกได้ว่าเฮ้ยเด็กตายอะ

จนกระทั่งวิถีชีวิตเนี่ย

กลายเป็นกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว

อย่างน้อยวันหนึ่งอะอย่างขั้นต่ำเลย
มีวันคนไปเยี่ยมบ้านกอกวันละสามร้อย

มีทัวร์ลงจริงที่ไปดูบ้านกอกเป็นยังไงอะไรอย่างนี้

น่าจะเป็นเรื่องของพื้นฐานของความถูกต้องมากกว่าพี่หนุ่ม อืม

ที่เราอาจจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมีดาราขึ้นมา

สิทธิ์ของคุณนะ ตอนนี้มันก็เป็นสิทธิ์ที่ว่า อืม

ผมนี่แหละเป็นคนสัมภาษณ์ลุงพลคนแรกเลย

เพราะว่าเขามานั่งในรายการวันนั้นเนี่ยเขาเอาศพของน้องชมพู่เนี่ยแหละนะฮะ
มาชันสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจ นะฮะแล้วแกก็ร้องไห้ในรายการ ครับ
ผมก็ถามว่าที่แกร้องไห้แกร้องไห้ทำไม
แกก็บอกว่าแกดีใจที่ผลชนสูตรออกมาตรงกับความรู้สึกของแก
ตรงกับความรู้สึกของพ่อแม่ว่าน่าจะมีคนที่ทำร้ายน้อง
เพราะตอนแรกที่มีการชนะสูตรในครั้งแรก บอกไม่มีร่องรอยอะไร
เลยเพราะหลังจากนั้นเนี่ยพอมาชนสูตรที่ครั้งที่สองบอกมีร่องรอย

ทุกอย่างมันจะ เปลี่ยนไปเป็นอีกแบบหนึ่งเลย เปลี่ยนไปคนละอย่าง

มุมมองนึงก็อาจจะมองว่าโอเคมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร

อีกมุมมองหนึ่งก็มองว่าอยากมองมุมกว้างมากขึ้น
อย่าไปมองแค่มุมแบบแค่มุมเดียว
คือถ้ามามองมุมกว้างมากขึ้นเราก็จะเห็นถึงมิติอีกหลายมิติ
ลองไปยืนหลัง ครอบครัวที่เขาสูญเสีย
หรือไปยืนหลังของของความถูกต้องที่
อย่างที่คุณบอกว่าวันนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้เลย
นะฮะในมุมกลับกันในวันที่ลุงของเด็กที่ตายเนี่ย

แต่เวลานำเสนอข่าวไปมีรอยยิ้มมีอะไรกัน

แล้วจะให้ลุงเขาทำตัวยังไงล่ะคะ

คือไม่คือมันเป็นสิทธิ์ของแล้วแต่แต่แล้วแต่แต่ละบุคคลไง คุณจะ ใช่
ชอบคุณก็ดูแต่คนที่ไม่ชอบเขาก็ไม่ดู เท่านั้นเอง เขาแค่ ค่ะ อย่างเงี้ยเขาบอกว่าถ้ามีคนเสนองานให้
ก็ก็เสนอไป ก็ทำงานไป ก็ทำงานไปสิ มันก็แล้วแต่คนอย่างพวกเราเป็น
ผู้เสพแต่มันก็ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกหรอก คือวันวันนี้ผมมองว่าใน
มุมผมเองนะคนมาจ้างลุงพลก็เป็นสิทธิ์ของลุงพลจะรับงานหรือไม่รับงาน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
อยู่ใน ผู้ต้องหาผู้ต้องสงสัย ผู้ต้องสงสัย คนที่ออกมา support ลุงพล
คนที่ support ลุงพลเยอะ หมายว่าคือตอนนี้ผลยังไม่รู้ว่าออกมายังไง หมอปลาอีก
มันก็ต้องมีคนที่แบบอีกฝั่งถูกไหมคะที่เชื่ออีกฝั่งนึงกับไม่เชื่อลุงพล
ตอนนี้มันมีสองฝั่งอยู่แล้ว สมมุติถ้าเกิดผลมันออกมาไม่เหมือนกับที่
เอาอย่างนี้ดีกว่าไอ้เรื่องนี้มันลำบากใจในการที่จะพูดเพราะมันเป็นเรื่องของมองมุมต่าง
มันเป็นสิทธิ์แล้วแต่บุคคล ถูกต้อง จะเสพหรือไม่เสพ
แต่ในสิ่งที่ผมเพิ่งอ่านไปก็ลองกลับไปตัดสินใจแล้วก็ย้อนคิดดูแล้วกัน
ผมอ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับแกบอกว่าแกเนี่ยออกจากงานเพราะเรื่องนี้
คิดดูในมุมของเขาแล้วกันคุณไปยืนหลังมุมเขาแล้วมองแล้ว

อีกคนผู้สื่อข่าวที่เดียวกันออกเหมือนกัน

ด้วยความรู้สึกที่รู้สึกว่าตัวเองรู้สึกแบบนี้

ในมุมของของเขาผิดนะ ไม่ใช่นะ เออ อือฮึอือฮึ

มันเป็นในมุมของเขาเขามีสิทธิ์ที่จะคิดหรือทำแบบนั้น
ใช่ เออแค่นั้นเอง
ต่อเอาจริงมันก็ไม่ได้ผิดถูกต้องไหม

แก้วเบียร์ เออถ้าถึงว่าถ้าสมมติอุ้ยกระดูกอะไรมันจะแข็งแรงขนาดนั้นนึกออกปะเป็นแก้วเบียร์ อ๋อโดนแก้วเบียร์
ไปนั่งแถลงข่าวด้วยไหมกัน อะไรนะ ไปแล้วไปแล้วเอารถมาตูมไป เอารถมาตูมไปขโมยขโมยรถมาตูมไป อ๋อวันนี้หอมไปด้วยเพราะหอมบอกว่ามันไปนั่งแถลง
เข้าใจยากเข้าใจนิดนึงคือมันจะเข้าใจภาษากันเองน่ะส่วนใหญ่อืม
วันนี้รัศมีแขต้นหอมนะครับกล่าวว่าเหตุการณ์วันนั้นไปเที่ยวพัทยากลางคืน
ก็ออกไปเที่ยวตามปกตินั่นแหละของรัศมีแข
จนกระทั่งไปเจอน้องคนหนึ่งที่รู้จักเราเคยทำงานด้วยกัน
หลังพูดกันได้สักพักก็มีของแข็งเนี่ยเข้ามากระแทกที่หน้า อืม
เลือดกำดาวไหลออกมาตอนแรกยายแขก็บอกว่าคิดว่าเป็นขวด
เอาตรงฉันก็ยังพูดไอ้แขกระดูกหล่อนจะแข็งแรงอะไรขนาดนั้น
ว่าถ้าเป็นขวดหล่อนจะต้องจมูกหักหรืออะไรอย่างนี้

ถูกนะฮะแต่เพราะเอิญนางไปได้กล้องวงจรปิดมาแล้ว
เพราะว่านางก็ไปแจ้งคงแจ้งความจนนางได้กล้องวงจรปิดมาแล้วเนี่ย

ซึ่งรัศมีแขบอกพี่เอาจริงมันก็น่ากลัวนั่นแหละเพราะว่ากลัวเส
ตานาง ถู ถูกถ้าบาดแล้วเข้าตานี่ลำบากเลยนะ
เพราะว่านางความฝันของนางคือนางจะต้องชกเทนไฟล์เทน
นางบอกเลยว่าตอนนั้นน่ะถามจริงว่านางตกใจไหม
นางตกใจมากเลือดไหลเนี่ยออกจากทางจมูก
พยายามเช็ดแล้วนะแล้วก็ได้เดินไปหาคนที่ทำ

คือนางพยายามจะไปถ่ายรูปอยู่แล้วว่าทำนางทำไม

แต่ปรากฏว่ามีกาดมีกาดเนี่ยมาขวางเอาไว้
จากนั้นก็เดินออกไปหน้าร้าน
แล้วพยายามจะเคลียร์ทำไมถึงพยายามจะเคลียร์
ตอนนั้นวินาทีนั้นรัศมีแขขอเซฟตัวเองให้มากที่สุด
พยายามจะทำยังไงก็ได้ให้เซฟตัวเองมากที่สุด

เพราะหนึ่งผู้หญิงก็รู้จักกันอ่าเพื่อนกัน

จากนั้นนะฮะก็ได้ไปคุยกันที่ข้างร้าน

โดยผู้ชายตอนนั้นถามว่าเขาขอโทษ
เขาขอโทษ รัศมีแขบอกเขาขอโทษอย่างเดียว นะฮะ โอเค ฮะ
เขาก็ถามว่าได้ถามหรือเปล่าว่าปลาทำไม

น้องผู้หญิงบอกว่าแฟนเป็นคนขี้หึง

ตอนนั้นที่ไปทักก็สาวแตกใส่นะ
รัศมีแขบอกครับแล้วก็เป็นตัวของตัวเองเนี่ย

คุยกันสักพักแก้วก็มาเลยนะฮะ
ซึ่งไม่ได้สังเกตเห็นผู้ชายมาก่อน
ไม่ทันตั้งตัวเขาเข้าที่หน้านางเต็มเลย
จากนั้นก็ไปที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจเช็คอีก

โดยมีทางร้านเนี่ยตามไปชำระค่า
เอ็กซาลงเอ็กซาเรย์อะไรสองพันกว่าบาทของนางอะนะฮะ
โฟกัสความปลอดภัยของตัวเองมากกว่า
เมื่อถามว่าณวันนี้รัศมีแขได้คุยกับคู่กรณีบ้างหรือยัง

นางเป็นคนไม่ขอคุยกับคู่กรณี
ยายแขกล่าวว่าสำหรับเรื่องการดำเนินคดีน่ะ

หากจะเอาภาพวงจรปิดอย่างที่บอกว่า
ก็ต้องไปแจ้งความก่อนก็ต้องไปเอาไปดำเนินการตามกฎหมายก่อน
นั่นแหละปกติเนี่ยนางไม่รู้หรอกว่าการแจ้งความเป็นยังไง
วันนั้นนางบอกคุณแม่ไปแจ้งความยังไง
ฉันก็บอกว่าเพราะอะไรแกจะไปแจ้งความทำไมมันไม่จบจบไป
แขบอกหนูอยากได้กล้องวงจรปิดหัวหนูจะดู
แล้วก็บอกว่าเสร็จแล้วนางก็โทรไปที่ร้าน
ที่ร้านบอกว่าถ้าสมมุติจะเอากล้องวงจรปิดน่ะจะต้องไปทำกระบวนการในการแบบไปแจ้งคงแจ้งความ
นางถึงต้องได้แจ้งความครับนะนางก็ไปแจ้งความแล้วก็ไปเอาหลักฐานเนี่ย
เพื่อที่จะมาเอาคลิปตัวนี้ออกมานะผลการตรวจร่างกายก็มีอาการเจ็บนั่นแหละ
ช้ำที่จมูกปกติอยู่แล้วนะฮะมีเลือดออกก็ต้องเป็นดำเนินคดีทำร้ายร่างกายเนี่ย
เขาก็ถามอ้าวเอาตรงแขเขาขอโทษไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ถูกต้องไหมเขาขอโทษแขไปแล้วเขาบอกจากที่ขอโทษครั้งที่แล้วอะ
ทำไมจึงดำเนินคดีแขมีความมีคือเอาจริงอย่างที่บอกอะคนที่ดำเนินคดีไม่ใช่แขนะ
ครัวเขาไม่ยอม ครอบครัวเขา ถูกผัวแขไม่ยอม อ่าฮะ
เขาก็บอกว่าเพื่อนต้นหอมก็ไม่ยอม
คนเราก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตในที่สาธารณะได้อย่างปลอดภัย
อันนี้ที่นางพูดนะครับมันไม่ใช่เรื่องของแขคนเดียวแล้วล่ะ
ตอนนี้จึงอยากให้กรณีของแขเนี่ยเป็นเคสสุดท้าย
ไม่อยากให้ไปทำกับใครแบบนี้อีกให้เป็นบรรทัศน์สังคมว่า
บ้านเมืองเราเนี่ยมีกฎหมายซึ่งแขมาจากประเทศที่มีความปลอดภัยสูง
นางว่าอย่างนั้นการโดนแบบนี้ทำให้เรากลัวมากมากครับ
ห่วงความปลอดภัยกับตัวเองสามีก็ไม่โอเคกับเรื่องนี้และยืนยันว่า
ให้เป็นเรื่องของกฎหมายนะฮะเขาบอกว่าอะคนก็ถามว่า
วันนี้แขค่อนข้างจะพูด นานพอสมควร เมื่อถามเรื่องค่ารักษาพยาบาล
ที่เขาจ่ายมาให้เรียบร้อยสังคมก็พูดว่าค่ารักษาพยาบาลรัศมีแขว่า
เงินดังกล่าวไม่ได้เข้าบัญชีของรัศมีแขนะ ไม่ได้เข้าบัญชีของรัศมีแขนะ
ไปเข้าบัญชีของทางร้าน ค่ารักษาที่จ่ายไปน่ะไปเข้าบัญชีทางร้าน
เพราะทางร้านไปจ่ายให้ ก่อน ทางร้านก็เลยไปเคลียร์ให้ที่โรงพยาบาล
ไม่ไม่ทางร้านเขาไปจ่ายให้ก่อนในวันนั้นในวันเกิดเหตุทางร้านพาไป
คือผู้จัดการร้านพารัศมีแขไปโรงพยาบาลแล้วก็จ่ายเงินสำรองไปให้
เสร็จแล้วรัศมีแขนเขาไม่มีตังค์ตอนนั้นเขาจะโอนกลับไปปรากฏว่าทางคู่กรณีเนี่ยเขาโอนกลับมาให้
โอนกลับมาให้ทางร้านทางร้านก็เลยส่งไลน์เนี่ยมาหาทางรัศมีแขว่าทางคู่กรณีเนี่ยโอนเงินมาให้แล้วนะ เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะ อืมอืม
รัศมีแขบอกไม่เป็นไรไม่ได้ต้องการแบบนี้เขาก็เลยรัศมีแขก็เลยโอนเงินกลับไปทางร้าน
ปรากฏว่า เมื่อพูดถึงเรื่องเงินปุ๊บเยต้นหอมก็พูดว่ากล่าวถึงว่าแขเอาจริงๆอันนี้เรื่องจริงๆที่คุยกับมันมาตลอด
แขไม่ได้โฟกัสเรื่องเงินหรอกไม่ได้โฟกัสเรื่องเงินแต่สังคมคนรอบข้างของแขกำลังจับตาดูอยู่
ต้นหอมบอกว่าหลังจากที่แขโดนทำร้ายเนี่ยคู่กรณีก็วิ่งหนี โชคดีที่วิ่งหนีไป วิ่งหนีไปนะคือความโชคดี
คือแค่กำลังพูดถึงว่ามันมีการเรื่องของคำว่าแบนลุงพล เกิดขึ้น อืม อืม
เรื่องของลุงพลเนี่ยมันถูกบิดเบือนผิดเพี้ยนไปจากสื่อ
เรากำลังพูดถึงในมุมของการนำเสนอมากกว่า
ไม่ได้พูดถึงในชีวิตของลุงพลนะ
คือลุงพลเองเนี่ยก็ต้องเข้าใจเขาเหมือนกันว่าชีวิตเขาเป็นผู้ต้องสงสัยผู้ต้อง
ยังไม่ใช่ผู้ต้องหาเพราะฉะนั้นเขาก็ยังไม่ใช่คนผิดนะ
เออเดี๋ยวจะเข้าใจเขาผู้ต้องสงสัยผิดนะ
ผู้ต้องสงสัยนี่คือไม่ใช่คนผิดนะ แค่ต้องสงสัย แล้วก็ไปสอบไปสอบกัน อ่าฮะ ครับ
ถ้าสอบแล้วผ่านก็คือจบไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถูกไหมฮะก็เป็นผู้บริสุทธิ์ไปฮะ ใช่
ชีวิตของลุงพลก็หลังจากนั้นมันก็มีประเด็นที่แบบ เอ่อเขาเรียกอะไรอะ
เหมือนกับ ก็มีคนไปหาเขาตลอดเขาแทบไม่ได้ทำงาน
มันเป็นเรื่องของการนำเสนอออกไปในทางที่มัน
บิดเบือนไม่ใช่บิดเบือนมันผิดเพี้ยน

ใช้คำว่าเกินความพอดีดีกว่าอันนี้น่าจะเหมาะที่สุด

ส่วนใครจะรักใครไม่รักใครเป็นเรื่องของเราเลย

ซึ่งรายการเราก็ต้องมีการนำเสนอ
แล้วก็มีการพูดคุยก็เหมือนข่าวใส่ไข่ค่ะ

ฉะนั้นคืออยู่ดีมีมีแฮชแท็กนี้ขึ้นมาเราก็หยิบมาพูดให้ฟังว่า
อันเนี้ยมันเป็นแบบนี้นะนี่นี่อะเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ คือ ทาง ทางเราคงไม่ได้ไปไปไปตั้งเองก็คงไม่ใช่ แบน ลุงพล

คือเขาติดเทรนด์อย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่ามีเหตุแบบนี้เกิดขึ้น
เพราะบางที่เขาติดเทรนด์นี้คือเขาไม่ได้หมายว่าไปเกลียดลุงพลนะฮะ

คนที่ติดแบนนี่เขาบอกว่าเขาไม่อยากรับรู้เรื่องนี้แล้ว อืม
คือสื่อไม่ต้องเสนอเรื่องนี้แล้วเท่านั้นเอง
แต่ถ้าเกิดใครจะไปจ้างงานใครเป็นแฟนลุงพลก็ดูกันไป ก็อีกแบบ อืม
เท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรนะฮะถูกต้องนะครับผม
มาทางด้านของเรื่องราวของแฉผู้หญิงคนหนึ่งครับ
สนั่นโซเชียลครับแฉสาวจอดรถด่าแรงไม่ได้จอดบนหัวใคร

กลายเป็นประเด็นถกเถียงอย่างหนักนะฮะในโลกออนไลน์ครับคุณผู้ชมครับ
เกี่ยวกับเรื่องที่จอดรถครับแล้วก็เป็นชนวนทะเลาะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นับครั้งไม่ถ้วนซึ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นประเด็นเกี่ยวกับที่จอดรถคนพิการครับ
ที่มีการรณรงค์นะครับผมมาอย่างหนักหนาว่าควรจะเป็นที่จอดรถ
สำหรับคนพิการอย่างแท้จริงเวลาเราไปตามห้างสรรพสินค้าหรือว่า
ไปตามร้านสะดวกซื้อก็จะมีสถานที่แบบนี้แล้วก็มีสกรีนสีฟ้าไว้นะครับ
ล่าสุดครับกลุ่มที่มีชื่อว่าเฮียขับรถเนี่ยเกิดประเด็นสุดดราม่าครับ
เมื่อมีการถ่ายภาพหญิงสาวรายหนึ่งครับจอดรถในที่จอดรถซึ่งทาสีฟ้าไว้นะครับ
พร้อมระบุว่าเธอได้ขับรถมาจอดในที่จอดรถคนพิการ
ลักษณะนี้เนี่ยหลายครั้งหลายหนและเธอยังมาโต้เถียงด้วยข้อความรุนแรงอาทิปากดี
เล่นกับใครดูด้วยไปจอดรถบนหัวบนหัวหรือไงนะครับ
และขู่ว่าพวกตรูทั้งโรงพัก อ่าฮะนะฮะตรงนี้ครับทั้งนี้บริเวณดังกล่าวเนี่ย เออเออเออ
แม้ว่าจะเป็นสีฟ้าเหมือนกับที่จอดรถคนพิการ
แต่พบว่ามีการทำสัญลักษณ์คล้ายผู้หญิงกับเข็นรถเข็นเด็กนะครับ
ซึ่งน่าจะเป็นที่สำหรับสตรีที่มีรถเข็นเด็กนั่นเอง

ถูกต้องนะครับแต่ยังมีอีกหลายภาพที่ไม่ชัดเจนว่า
เป็นที่จอดรถสำหรับผู้หญิงและเด็กหรือว่าคนพิการนะครับ
ก็เลยเป็นประเด็นถกเถียงกันในโลกโซเชียลตอนนี้นั่นเองนะฮะนะครับ
ก็ต้องดูดีนะถ้าสมมุติว่าเป็นที่จอดรถที่เป็นรถเข็น
ก็สามารถจอดได้นะครับแต่ว่าถ้าคนพิการ
ในโลกออนไลน์ว่าอยากให้ต่อเรื่องคุณรัศมีแขกนิดนึงค่ะว่า

อีแขมก็ดำเนินคดีก็ปล่อยไปเรื่องกฎหมายก็จ้างจ้างจ้าง
ส่วนเขาจะไม่รับโทรศัพท์ของทางคู่กรณี
คือถ้าติดต่อเข้ามาก็ติดต่อไปที่ทนายความเท่านั้นเอง อันนี้ ถูก
เกลี่ยสมมุติถ้าเกิดในสมมุติไปแจ้งความแล้ว
โทรหาไหมล่ะ คนก็สงสัยว่าตอนนี้คุณรัศมีรัศมีแขแจ้งความแล้ว แล้วลำดับต่อไปคือไงคะ แจ้งความแล้วก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมายแล้ว ก็ตอนนี้เอาคลิปไปให้ตำรวจแล้ว

คือทางทั้งสองคนไปขอโทษเขาแต่ว่าในมุมกลับเนี่ยคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง
คดีอาญาแล้วตัวเขาเองเนี่ยกลับมาแล้วเขารู้สึกว่าเจ็บ
ในเวลานั้นเนี่ยมันเป็นเวลาที่เขายังกลัวและตกใจ
ตามนั้นแต่สุดท้ายมาปรึกษากับคนในครอบครัวแล้ว

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องอยู่ที่ดุลพินิษฐ์ของพนักงานสอบสวน
แล้วก็รวมถึงอัยการ คือหลังจากนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับแขแล้ว
นอกจากสุดท้ายอาจจะยอมคงยอมความนั้นก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งถูกต้องไหม

แต่มันก็ชัดอะถูกไหมฮะว่ามีการทำร้ายร่างกายอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้คือก็ต้องดูกล้องวงจรปิดถูกไหมฮะ กล้องวงจรปิดได้มาแล้ว ก็ตอนแรกที่อย่างบอกว่ากล้องวงจรปิดตอนแรกคิดว่าตัวเองโดนขวดเบียร์ตี ทำไปทำมาก็โดนแก้วเขา เรียบร้อยอยู่ครับหมดแล้ว แต่เป็นแก้วก็คือโดนเคลี้ยงมา แก้วเบียร์ใช่ไหมคะ แก้วใหญ่ๆที่เขาชอบ แต่แก้วเลยแก้ว แก้วนะหนา แก้วแก้ว ผมไม่แน่ใจเป็นแก้ว หูหิ้วอะแก้วเบียร์อย่างเงี้ย
อะไรผมยังไม่เห็นภาพแต่เป็นแก้วหนาที่รู้คือเป็นแก้วหนาหรือว่า
จะเป็นแก้วเบียร์ทรงสูงหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจยังไม่แน่ใจ แต่ก็คือถ้าสมมุติเป็นขวดเบียร์มัน
จะต้องหัก อืมแต่ถ้าเกิดเป็นแก้วบางบาง
กระแทกหน้าเลือดกำเดาไหลขนาดนั้นแก้วก็ต้องแตกนะแต่นี่ แก้วไม่แตกแสดงแก้วต้องหนา อืม อืม

เพราะตัวเองมันไม่รู้บอกตอนนั้นมันมึนถามมันมันมึนไหม

ตอนแรกที่มันโทรมาตอนประมาณสัก

ตัวยังกับยังกับวัวยังกับควายแล้วใครไปตีหล่อนได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย

หนูยังไม่ทันจะจะสู้เขาเลยครับ
โอ้โห นะฮะ ฮะฟ้องพ่อ

ไม่พี่มดพี่มดดุนะ พี่ดุ

หนูไม่สนอยู่แล้วตีมาตีกลับกูไม่โกงอยู่แล้ว

สมมุติถ้าเกิดคุณแม่ไปคนเดียวเนี่ย

ด้วยทำมาแล้วทำลำบากด้วยดั้ง ใช่ ฉันสู้กลับไม่ต้องอะไรอะไรจะเสียฉันตีกลับอยู่แล้วตีมาตีกลับฉันไม่โก

มันทำใหม่ได้โถ จะไม่ยอมอืม
ดั้งทำใหม่ได้ ทำใหม่ได้แต่ต้อง
คุณแม่ก็พูดง่ายคุณแม่ทำใหม่ได้แต่กว่าจะได้ดั้งนี้มาคุณแม่ต้องไปดูเลิกกี่วัน
ถูกต้องไปเกลียดซีเจ้าแม่ แต่จะมายอมโดนตีฟรีทำไมล่ะ ถ้าสมมติเป็นตัวเองนะอืมตีมาตี กับที่รู้ว่าเจ็บ ไม่ สมมติ
กาดมารุมแม่อีกสี่คนทำไมอะ
เขาสู้ได้เขาสู้ได้ โอ้โหตัวเขาอย่างนี้แข็งแรงมาก สู้ได้
จับไปเนี่ยชกมวยไงชกมวยเป็นจับไปที่ตัวแข็งอย่างนี้เลย

ถูกมดดำยกหูกิ้งเดียวแฟร์เทคมานี่มา
แล้วตอนนั้นคุณแม่ทำไมโดนมัดในห้องน้ำได้ล่ะถ้าคุณแม่เก่ง
ตอนนั้นยังเด็กตอนนั้นยังไม่ได้ต่อยมวย
ตอนนั้นฝึกตบไม่ใช่ฝึกตบตอนนั้นฝึกตบตอนนี้ต่อยตอนนี้ต่อย
หนึ่งทุ่มรัฐมนตรีประกาศปิดถ้ำนาคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ
เอ้าทำไมออกไงเงี้ย ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ เดี๋ยวกลับมา
เอาละฮะ แน่นอนบึงการเขาก็อย่างที่บอกว่าถ้ำนาคา ต้องปิดแล้วล่ะ ยังไงครับ ปิด อืม
เนื่องจากขยะเยอะมาก แล้วก็ไปมีการไปขีดเขียนเนอะ
คือมันไปขีดเขียนกันเยอะรู้สึกขีดเขียนเอาตรงนะ
เห็นก่อนแล้วเห็นตั้งแต่ขึ้นไปแล้ว อืมเห็นมันมีอยู่แล้ว ตั้งแต่มดดำไปแล้วเหรอ
แต่แบบว่ามันก็เริ่มมีขีดแบบว่าเหมือนถึงแล้ว
แต่อันนี้คือเขียนเป็นตัวหนังสือเลยนะ ใหญ่ๆเลยนะ เขียนว่านั่นน่ะเห็นแต่ มัน
มีตรงตลอดทางมันมีคนเขียนจนแบบว่า
ยังลำบากเลยถูกต้องไหมคุณเช้าไม่ถึงนะ เช้า ไม่ถึงนะ
เช้ายอมแพ้ร้องไห้เช้าร้องไห้เลยนะ ร้องไห้ฮะ

หนุ่มผู้ชายทั้งแท่งอะร้องไห้ทั้งนั้นนะขึ้นอะ

ใช่เพราะว่าผมกำลังขึ้นไปหอบอยู่ที่ร้องไห้เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
เพราะว่าเด็กสองขวบดิ้งขึ้นไปปุ้ง
ผมร้องไห้เลยเด็กขึ้นไปแต่ผมขึ้นไม่ได้

แต่ถ้าขึ้นไปได้ขึ้นไปได้แล้วเหมือนที่มดดำบอก
ปรากฏอันนี้ภาพเนี่ยมันเห็นตั้งแต่แรกว่า
คนไม่เอาขยะลงมา

คุณดูขยะเต็มเลยอย่างนั้นจริงอันนี้เห็นด้วย

คาย หนุ่มหนุ่มเขาเขียนว่านี่เขาเขียนว่า

มันไม่ใช่คุณดูตัวหลังมันเขียนว่าอะไรน่ะ

บอใบไม้ป่ะ นี่อ่านปากมดดำ

คือเขาไปเขียนกันแล้วหนึ่งสองขยะเยอะ
เอาจริงนะขึ้นไปคุณอย่าคิดจะเอาพวงมาลงพวงมาลัยขึ้น

ถ้าสมมุติไปเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีคิดสมัยว่า
ขึ้นไปเนี่ยแล้วไปเก็บขยะลงมาคนละชิ้นแล้วได้บุญ

คืออย่างนี้นะมันต้องมีเจ้าหน้าที่ดักรออยู่นะ

แล้วเห็นแล้วก็ต้องเอาไม้เนี่ยตีมือให้แตกเลย
เจ้าหน้าที่มีอยู่แค่ยี่สิบคนสิบกว่าคน

วันนี้คนไปรอวันหนึ่งห้าร้อยกว่าคน

ก็เป็นเพราะว่าเวลาพวกแบบคนที่ไปแล้วก็ชอบไปโชว์ไงว่า
ไป ทางขึ้นอย่างนี้เหรอ ทางขึ้นนี่ใช้ไม่ได้แล้ว
อ่าฮะนี่ขึ้นอีกทางหนึ่งแต่มดดำขึ้นอีกทางหนึ่ง

ตรงนี้ขึ้นไม่ได้แล้วตรงนี้เขาขึ้นไม่ได้อีกแล้ว
อ้าวแน่นอนคุณวราวุฒินะฮะศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย
เขาก็โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คว่า ประกาศขอปิดให้การบริการท่องเที่ยวถ้ำนาคา
กว่าจะมีมาตรการป้องกันที่ได้ผลขออภัยพี่น้องชาวไทย
ซึ่งวันนี้มีคนไปอออยู่ทางขึ้นเนี่ยเป็นหลายร้อยนะครับ
นี่รัฐมนตรีท็อปนะฮะเขาบอกก่อนหน้านี้ ขาดมาตรการรองรับ
จนทำให้เกิดความเสียหายแก่ทรัพยากรธรณีที่สำคัญของประเทศ
และขอฝากถึงไอ้พวกมือบอลคนมือบอลเนี่ยที่ทำให้เกิดความเสียหายในครั้งนี้ว่า
ถ้าท่านมาเที่ยวดีไม่ได้ก็โปรดอย่ามาเลยดีกว่า นะ อืม
ทั้งนี้สืบเนื่องประชาชนอันนี้เป็นครั้งแรกที่ประชาชนในพื้นที่เขาบอก
เขาขอร้องว่าไงรู้ป่ะ เขาขอให้ปิดด้วย นะคุณจะได้รู้ไว้ ไม่รู้ครับ อ่า
เพราะคุณทำรายการข่าวบางทีเห็นเครียดน่าจะได้รู้ ประชาชนในพื้นที่เนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วก็ไปขีดเขียนเขาไม่สบายใจของเขากัน
ศักดิ์สิทธิ์มากนะไป เขียนแบบ นั้นนะที่ สำคัญเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้สามวันเจ็ดวันพอนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะไปพ่นสี
แค่น้ำมึงเอาขึ้นกันไม่ได้ไปพ่นสี
ผนังถ้ำไปปักทูบนะฮะปักทูบนี่คือคุณหยุดเอาทูบเอาเทียนขึ้นไปเลย
อุทยานแห่งชาติภูรังกาเนี่ยที่จริงอยู่ที่บึงกาด้วยอยู่ที่นครพนมด้วยเนี่ย
ออกหนังสือประกาศเรื่องปิดถ้ำเนี่ยนะที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวบางกลุ่มเนี่ย
ที่ขึ้นไปชื่นชมนะครับถ้ำนาคาได้ละเมิดกฎที่ทางอุทยานแห่งชาติกำหนดเอาไว้
คือห้ามแตะต้องกลุ่มหินต่างภายในถ้ำ คือสำคัญคือห้ามขูดเขียน ห้ามไปถู อือฮึ อือฮึ
คือถูนะฮะห้ามไปขูดลบขีดค่าหรือพ่นสีและแป้ง แป้งก็เยอะ อืม ครับ
อันเป็นการกระทำมาตราสิบเก้าแห่งพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติปีสองพันห้าร้อย
อุทยานแห่งชาติภูลังกาพิจารณาแล้วเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ทำนองดังกล่าว
จึงให้ปิดการท่องเที่ยวถ้ำนาคาที่พื้นที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาเป็นการชั่วคราวนะฮะ
จะดำเนินการกำหนดมาตรการปกป้อง
ชาวบ้านบึงการเขาจะขึ้นไปลบให้ อืม เขาจะขึ้นไปลบให้
เขาอยากจะให้กลับมาเปิดไหม
ก็คือคนไปรอกันเยอะมากแต่สิ่งหนึ่งตอนนี้
ให้เปิดอะคุณแม่ เออคงยังหรอกเอาไว้ก่อน
คือวันนี้ ก็คือเขาจะ อย่าเพิ่งรีบร้อนเลย
อย่างแรกคือจะต้องไปลบสเปรย์อีกที่พวกมือบอลไปทำเอาไว้
ยายามกลับมาเปิดให้เร็ว ซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้ว พยายามไปอะ แล้วก็ คือ ครับ
ว่ามันเป็นที่สักการะบูชาของเขาอะ
ไปฟังเสียงรัฐมนตรีหน่อยครับ อะไปฟังฮะ
กำลังหารือกับทางผู้เชี่ยวชาญว่ากับทั้งกรมทรัพยากรธรณีด้วยว่าเราจะไปเจียหินได้ไหมมันจะเสียหายหนักกว่าเก่าไหม
จะปล่อยให้เป็นอย่างนี้แล้วเอาต้นไม้มาปลูกทับไหมคือหรือจะเอามอสมาปลูกหรือจะทำอย่างไรแต่ว่าเราไม่อยากให้มีภาพเช่นนี้เกิดขึ้นระหว่างทาง
แล้วก็คงต้องขอฝาก นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับว่าในอนาคต นะครับถ้าหากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้การแกะสลักหินเช่นนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ใช้เวลาเพียงแค่นาทีสองนาที
ถ้าท่านเห็น ใครทำสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าไม่สมควรเนี่ย ขอความกรุณาแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนที่มันจะเลยเถิด อันนี้ไม่ต้อง
ครับผมก็ตามที่ท่านบอกเลยก็ดีนะ ชาวว่าเพราะว่าว่าว่าหินต้องปุ้มป่าต้องเอาแบบว่าไปเจียหินเนี่ยมันก็เสียความเป็นธรรมชาติ
ชาวบ้านเขาก็บอกว่าเขาจะทำพิธีแบบสาบแช่งเลยด้วยซ้ำไปตอนเนี้ย ต้องฉาบต้องสาบหน่อยนะ
เขาบอกว่าขอให้จับคนที่ทำไอ้ที่ไปเขียนคำอะไรอย่างนั้น
เขาบอกคอยดูภายในสามวันเจ็ดวันเขาทำพิธีสาบแช่งกันเลยนะชาว
เพราะบางคนไปดูถูกดูแคลนโดนไปก็มีนะ

อ่านข่าวเราอะ
คุณแม่แล้วก็จริงวันที่เขาขึ้นไปขูดหาเลขอะไรกัน
มีแต่ตอนนี้คือมันก็บางอย่างก็ไม่สมควรอะ

ที่นี่เวอร์จิ้นมากคือเขาเพิ่งจะเปิดเมื่อเร็วนี้เอง

ชาวบ้านขึ้นลงก็ไม่ได้จะเจอว่ามันจะเป็นงูนะ

ตรงนี้เขาไม่ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวมาก่อนนะ
เขาเป็นแค่เขาเป็นสถานปฏิบัติ ปฏิบัติธรรม

หลวงปู่ที่ตัดเขาเรียกว่า บรรลุเหรอ

เป็นที่บรรลุของพระอริยสงฆ์หลายต่อหลายองค์นะ

ครับผมแล้วก็เป็นเป็นแบบว่าสิทธิ์หลวงปู่มั่นเยอะเยอะมาก

คือคุณไปทำเชื่อเถอะสามวันเจ็ดวัน

อย่างเงี้ยต้องกลับมาขอคำมาให้ดูเพราะว่า

ปิดเลยนะ โอ้ ปล่อย teaser วันแรก หนุ่ม ปล่อย teaser วันแรกรัฐมนตรี ปล่อยมาได้มีไหมมีไหมปล่อยมาดูหน่อย
ท็อปปิกกูเลยไง ผมก็ยังคิดอยู่ในใจอยู่เลยว่า
คือมดดำลงวันนี้แล้วอีกเดือนนึงน่ะ ลงปุ๊บเลิกดีเลย ปิดไปเลย อีกเดือน ปิดปั๊บเลย โอ้ยแรงจริงนะศักดิ์สิทธิ์จริง นั่นก็ให้ดูในรายการแล้วกันเพราะในรายการก็ลึกเจาะลึกเหมือนกันไปทุกจุด อ่าฮะ โอเค
เดี๋ยวไปคุยเรื่องนี้หน่อย เห็นแฟนๆอยากรู้ เรื่องอะไร
เรื่องราวของหมาพิษบู คอนโด ตัว ที่เลี้ยงไว้บนคอนโดฮะสรุปแล้ว คือยังไงอะ เรื่องหมาเขาอยากรู้แต่เขาอยากรู้ว่าเค้กกับหงคือคนเดียวกันไหม
แล้วก็ปาริดาคือใคร อะค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปทีละ step ครับผมอะยังไงพี่ หนุ่มพี่หนุ่มไปสัมภาษณ์มา เรื่องหมาเขา get ละว่าต้องไปหาที่อยู่ใหม่ แต่ เค้ก กับหงส์เนี่ย คือคือ ก่อนอื่นก่อนอื่นขอบคุณแฟนๆที่รักนะแบบ
ที่แบบว่าเป็นห่วงเป็นใยมานะ
แล้วก็แบบว่าเออบอกว่าอยากจะให้ส่งยาพารามาให้กิน
ผมปวดหัวมาก ขอบคุณจริงๆ คือ ยังไงเรื่องเป็นไงพี่
คือเรื่องของเรื่องจึงแรกมันไม่ได้มีอะไรเลย
คือเรื่องนี้คือที่คอนโดแห่งนี้
มันมีคนเนี่ยไปเลี้ยงสุนัขเนี่ยเจ็ดตัว เป็นผู้หญิงนะเป็น พิษบู อืม ฮะ อืม
เลี้ยงไว้ที่ชั้นเก้าแล้วก็ปิดทางเดินคุณนึกออกไหมคุณดูสภาพ
อันนี้คุณไม่เห็นไหมเนี่ยอันนี้มันคือทางเดินของคอนโด
เอามาปล่อย หมาเนาะที่ก็เดินร่วมกัน อ่าฮะ ที่เดินร่วมกันเห็นไหมฮะ
เสร็จปรากฏว่าเขาไปกั้นตรงนี้เป็นคอกหมาเลย
ทางเดินเหรอพี่ ทางเดินหน้าห้องเขาเนี่ยเขากั้นเลย
แล้วคนชั้นเก้าที่อยู่ตรงข้ามห้องเขาเนี่ย
คอนโดกล้องตัดมาเดี๋ยวจะทำภาพให้ดู
นี่มันจะเป็นอย่างนี้ ประตูจะตรงข้ามกัน
ประตูตรงข้ามกันอย่างนี้ห้องนี้ก็คือเลี้ยงหมา
ห้องนี้ก็จะมีคนอยู่ทางเดินตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินแบบนี้ถูกไหม

ไอ้ตรงเนี้ยเขากั้นนี่กั้นนี่แล้วปล่อยหมาวิ่ง
วิ่งไปวิ่งมา แล้ว ห้องเนี่ย เล็ก ห้อง เล่ นของหมาเหรอ
ใช่ยี่สิบแปดตารางเมตรคุณว่าเล็กไหมเล็กมากนะ
เป็นห้องสตูอะยี่สิบแปดตารางเมตรห้องฝั่งตรงข้าม
หมาจะกัดวันดีคืนดีชั้นสิบ
ชั้นสิบนะฮะเขาก็มีลูกเขาอายุแค่เดือนกว่านะ

สักพักหนึ่งหมาเปิดประตูมา
หมายืนรออยู่หน้าห้อง หมามันเดินขึ้นมา ว้าย

คือขึ้นไปปุ๊บเจอเลยเจอห้องเขาเลย

ห้าชั้นสาม ไปหมดเลย มันไปทั้งตึก โอ้โห
ทีเนี้ยทางนิติเขาก็มานะฮะนิตินิติคอนโดเนี่ย

ก็มานั่งคุยกันในรายการผมก็คุยกันคุย
เสร็จปุ๊บผมก็คล่องใจว่าเอ๊ะทำไมถึงไปเลี้ยง
ผมก็ให้ทีมงานต่อโทรศัพท์ไปหาเจ้าของสุนัขเลย
พอโทรไปปุ๊บปรากฏว่าก็มีผู้หญิงเนี่ยพูด

ชื่อหงผมว่าหงเป็นใครครับ

เขาบอกว่าใช่ดิฉันเนี่ยนะเจ้าของสุนัข

คุณหงครับแล้วคุณเนี่ยเลี้ยงมานานหรือยัง

ไม่ใช่นะจริงแล้วเนี่ย
เขาเลี้ยงมาสิบปี เออ สิบ อู้

ไม่ใช่คนนี้ชื่อเค้ก

เขาบอกว่าเนี่ยคุยกันก็ดีแล้วค่ะ

คนชื่อคนชื่อหงเหรอ กูงงมาก คือ ผมก็แบบฮะอะไรวะ
บอกว่าเนี่ยไม่เชื่อเนี่ยอย่ารบหลู่นะ
พอคุยผมก็เริ่มเริ่มงงสักพักนึงปานิดาเงียบ
ปณิตาเงียบ เอ๊ะ ปณิตาคือหมาเหรอเธอ

หมาหมาชื่อปานิดาปานิดา

แล้วก็เลยถามบอกว่ามีหมาชื่ออะไรเขาถามคนที่ที่เขาอยู่ที่นี่
เขาอย่างนี้แหละค่ะหมาก็ชื่อสิงหา
หมาชื่อภูรดา ชื่อลูกผมเลยนะ อ่า

คือเขาจะมีชื่อแบบแล้วที่สำคัญคือให้พระตั้งให้

เจ้าของชื่อหงแต่หมาชื่อภูรดา

ไม่นั่นคือชื่อหมาไม่ใช่ชื่อ ผมก็

น่าจะให้พระนะตั้งชื่อแกก่อนไปตั้งชื่อหมา

เขาบอกต้องแบนรายการแฉด้วยไหมที่เอาลุงพลไปออก

หนุ่มถ้ามึงไม่ปั่นมันก็ไม่เป็นไรหรอกนะหนุ่ม

แหวงแหวง

นี่เป็นไงขึ้นแล้วกลางรายการผมว่าอย่าเคลียร์

สัมภาษณ์เรื่องหมาได้นะตายหนุ่มถ้าจะแบนแบนที่โหนกระแสก่อน

พักก่อนช่วงหน้าสอนรามนะ

ภรรยาก็มาด่าแบบโพสต์ด่า

ภรรยาเขาไม่ได้ด่าเขาด่าตัวเอง เขาด่าตัวเองว่า
เขาด่าตัวเองว่าใจเขาจะกระจอกไปได้หรือมึงอะไรอย่างเงี้ยด่าตัวเอง
อะไรอย่างเงี้ย คือมันต้องผ่านการทดสอบมาแล้ว เหมือนแบบด่าตัวเองแบบว่าแบบ
ในโซเชียลอะไรเขาก็อ่านข้อความทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยเขาทดสอบตัวเอง
แล้วก็ผ่านไปได้เพราะฉะนั้นใจเขาห้ามกระจอกอะไรอย่างเงี้ย ต้อง นั่นแหละก็หมายถึงว่าต้องผ่านไป

เขาบอกว่าวันนี้คุณหนุ่มสอนรามเขาก็โพสต์ภาพลูกเขาเนาะ
ก็ได้โพสต์ภาพน้องวีจิในขนาดกินของโปรดแล้วก็แท็กถึงคุณติ๊กด้วยนะ
พร้อมแคปชั่นว่าออมเล็ตของโปรดเลยค่ะวีจิขอบพระคุณมากที่ทุกคนรักแล้วก็เอ็นดูเมตตาวีจินะครับผม
ด้วยความเคารพครับแล้วก็มีแฮชแท็กติดดินแต่บินได้
งานนี้ก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจเป็นจำนวนมากขนาดที่บางคอมเมนต์ก็สงสัยว่า
แล้วใครเป็นคนป้อนล่ะเป็นเหมือนมือผู้หญิงพี่สาวเขาหรือเปล่า
อืม มีพี่เลี้ยง พี่เลี้ยง นะ มีพี่เลี้ยงใช่ไหม ฮะ พี่เลี้ยงที่บ้าน
แม่เขาก็อยู่พี่สาวสอนรามก็อยู่ใช่ไหมล่ะ ด้านติ๊กเองก็ได้เคลื่อนไหว
ผ่านไอจีนะฮะเป็นคลิปที่น้องวีจิแล้วก็หนุ่มอยู่บนรถนะ
วันนี้แม่ผ่านบททดสอบจิตใจตัวเองในโลกโซเชียลแล้ว
แม่ยอมรับทุกความคิดเห็นทั้งดีแล้วก็ไม่ดี
เปิดใจอ่านคอมเมนต์เพื่อคำแนะนำดีมาปรับใช้ในชีวิต
แม่ได้รับบทลงโทษความผิดด้วยคำด่าได้
หัวใจแม่ไม่กระจอกแม่พร้อมทำทุกอย่าง
เพื่อให้ลูกกลับมามีความสุขแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง
เริ่มทำตัวเป็นคนใหม่เป็นกำลังใจให้แม่นะลูก

ด่าตัวเองอะไรอย่างนี้นะฮะนะฮะ

ก็ให้กำลังใจคุณติ๊กสู้ๆนะครับผ่านเรื่องร้ายๆได้นะครับ
ไปฮะเดี๋ยวมาฮะ

ย้ายกี่โมง ตีสองกว่า ตี ตีสองสิบกว่าอะไรอย่างเงี้ย ได้ มันไหว้พรุ่งนี้ แต่ก็คือบางคนก็จะเริ่มไหว้กันตั้งแต่วันนี้ จนถึงวัน จนถึงวันพรุ่งนี้วันที่สิบก็ไหว้ได้อยู่ วันที่สิบยังได้ไหว้ได้อยู่ใช่ไหม หมดไปไหว้พรุ่งนี้ โอเค
ช้างใช่ไหมฮะเป็นหนึ่งอะ

นอนก่อนตีสาม ผอมวิ่ง

รักษาสุขภาพ ร้ายเมื่อวานเราบอกไปแล้ว

จะมีการเปลี่ยนแปลงให้ดีเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาบอกกันแล้วกัน
ว่าสี่ราศีไหนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะฮะ
ใช่ครับ สวัสดีครับ ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ